คุณเศรษฐาเมื่อวานนี้ทั้งสองท่านครับ
อาจารย์บรวิชิตอาจารย์สมชัยครับ
คือทีแรกเนี่ยคาดหมายไว้ฮะ
ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะผ่านการโหวตนายกเมื่อวานนี้เลย

คือประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่าปัจจัยหลัก
ว่าเขาจะให้การสนับสนุนอย่างจริงจังหรือไม่

เขาจะอาศัยศักยภาพของเขาเนี่ย

เพื่อให้สวนั้นลงคะแนนเสียงได้จริงหรือเปล่า

แต่พอเราเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะโหวตนะฮะ ครับ
ช่วงนั้นก็จะเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าสวให้

ประมาณนั้นนะครับก็บอกว่าสวให้
แต่สัญญาณดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่ชัดว่า
ให้จากกลุ่มไหนต่างๆอย่างไรใช่ไหมครับ
แต่ที่บอกว่าเห็นสัญญาณชัดก็คือหมายความว่า
คนที่เคยอภิปรายคัดค้านหรือเคยพูดคัดค้านอย่างจริงจังเนี่ย
เวลาออกมาอภิปรายก็มีน้ำเสียงของการที่ดูปฏิประนอมมากขึ้น
ก็เหมือนกับการที่โยนผ้าขาวแล้วล่ะนะครับ
แต่พอไปโหวตจริงเนี่ย ถ้าเราติดตามการโหวตตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ย
เราจะดูชื่อนะครับพวกที่เป็นในพลทั้งหลายว่าอย่างไร
พอเป็นในพลทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ
เอ๊ะ ในผลบางคนก็จะบอกว่าเห็นชอบเห็นชอบนะฮะบางคนก็อาจจะมีงดออกเสียงบ้าง
อาจจะแยกแยะไม่ได้ชัดเจน จนกระทั่งไปถึงใครฮะ
ใครฮะอาจารย์สมชัยดูใคร

พลเอกปรีชา ปอปลามาเร็วซะด้วยอ่าปรีชา
ใช่ครับคือถ้าพอจันโอชาปั๊บเนี่ยก็ชัดแหละครับว่า
ก็แสดงว่าเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน
แล้วพอหลังจากการลงคะแนนเสียงเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ทั้งสื่อเองก็มีการจำแนกให้เห็นไง
ว่าสวเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มชัดเจนเลย
กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มในส่วนของที่สังกัดกับพลเอกประยุทธ์

ก็แสดงว่าการติดต่อการร่วมของพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น
มีผลต่อคะแนนเสียงของสว แต่ในขณะที่ในสวที่เป็นสายของคุณประวิตรนั้นเนี่ย ครับ
งดออกเสียงเป็นหลัก ก็แสดงว่าการพูดคุยการเจรจากัน
บางครั้งยังอาจจะยังมีบางอย่างที่เจรจากันแล้วเนี่ยยังไม่ได้ตามใจ
คือคำว่าได้ตามใจเนี่ยไม่ได้แปลว่าได้ร่วมรัฐบาลเท่านั้น
แต่จะต้องได้กระทรวงตามใจที่เขาต้องการด้วย
ก็เลยกลายเป็นว่าสวในฝั่งของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย
ท่าทีส่วนใหญ่ที่ออกมาเป็นในเชิงงดออกเสียงครับ
เพราะสวสองร้อยสี่สิบเก้าท่านเนี่ยถ้าแยกเฉพาะคะแนนของคุณเศรษฐาที่สี่ร้อยกว่าเนี่ย
ได้สวร้อยห้าสิบสอง ก็ ถือว่าขาดไปแค่เก้าสิบกว่า ร้อยห้าสิบสอง ใช่ครับ
ก็เป็นน่าจะเป็นอีกซีกหนึ่งก็คือคนละซีกของบิ๊กตู่ ใช่ไหมฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม ครับ ครับ
ที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ